บ้านนานก็เหงาขุดรูปเก่ามาเอาใจแฟนกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับพี่เวียสุกลวัฒน์นั่นเองค่ะ
พักหลังมานี้นะคะเราก็ยังได้กดไลค์รูปพี่เวียอยู่เป็นทริปท่องเที่ยวต่างแน่นอนว่าตอนนี้ไม่ได้เที่ยว
บรรดาอัลบั้มเก่าเอาลงมาโพสต์กันยกใหญ่เลยนั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นทริปที่ไปแคมป์กันกับเพื่อนแล้วก็แต่ละภาพนี้นะคุณค่ะ
มีเบลล่าอยู่ร่วมด้วยแทบทุกภาพเลยแต่ที่เด็ดกว่ารูปเบลล่าเห็นทีจะเป็นแคปชั่นที่พี่เวียเขาลงไว้ค่ะ
แจงหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคนนะซึ่งเบลล่าเนี่ยได้รับหน้าที่ดูแลการเดินทาง
พี่เวียเนี่ยรับหน้าที่ควบคุมวงเล็บพวงมาลัยนะคุณ เออและกะจะแบบแสดงความเก่านิดนึงบอกว่าเนี่ยควบคุมการเดินทางทั้งหมดเลยนะ
เบลล่าเจอแบบนี้เข้ามาทวงความยุติธรรมค่ะเบลล่าบอกว่าดูแลก็เท่ากับควบคุมนั่นแหละ
ย่าโพสต์รูปใหม่ในอินสตราแกรมของตัวเองนะคะแล้วก็แคปชั่นเป็นภาษาที่หลายคนอ่านเข้าใจแหละ
พิมพ์แบบพิมพ์ภาษาอินเทอร์เน็ตอะเนาะเออ ภาษาคาราโอเกะ Hi คิดถึงทุกคนนะคะเออคิดถึงทุกคนนะคะพี่ณเดชน์ก็มาคอมเมนต์ในทันทีว่าแฟนใครอะ แต่ ว่างานนี้น้องย่าไม่ได้ตอบกลับนะคะแฟนคลับก็ชี้เป้าให้แล้วว่า อ่า โอ้ ย
ให้พี่ณเดชน์ลองไปส่องกระจกดูสิคะจะได้รู้คำตอบ ตกลงแฟนใครอะ เออ ก็ไป
คันช่องดูสิคะ เออคิดถึงทุกคนนะคะเออจริงๆบอกคิดถึงณเดชน์คนเดียวก็ได้ยาย่า ใช่แท็กไปเลยให้มันจบๆนะจะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย